ส่วนที่บ้านเราการเมืองก็เข้มข้นเหมือนกัน
เรื่องของการชุมนุมกลุ่มเยาวชนปลดแอบนะฮะ

ว่าจะมีการนัดหมายครั้งใหญ่เมื่อไหร่อย่างไรบ้าง
ในขณะที่เมื่อเช้านี้นะฮะอดีตพระพุทธอิสระ
บอกว่าเป็นข่าวที่อับประมงคลหู
เพราะได้รับการร้องเรียนมาจากผู้ปกครองของนักศึกษานะฮะ

คือโพสต์ไว้ประมาณสักแปดโมงกว่าเมื่อเช้านี้

หลวงปู่พุทธอิสระโพสต์ข้อความระบุว่า
เขาเล่นกันถึงขนาดนี้เชียวหรือ
เรียนท่านอธิการบดีทุกมหาวิทยาลัย
ขอได้โปรดตรวจสอบประเด็นเหล่านี้ด้วยว่า

คือมีข่าวว่านักศึกษาปี๑และปี๒

คมคู่คุกคามให้ต้องไปร่วมกิจกรรมการชุมนุม

หากรุ่นน้องคนใดไม่ต้องการเข้าร่วมการชุมนุม

จะต้องจ่ายเงินสนับสนุนการชุมนุมครั้งละห้าร้อยบาท
เช่นนี้ช่างเป็นอัปมงคลหูนัก
หากเป็นเรื่องจริงด้วยสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่เช่นนี้
พ่อแม่สู้อุตส่าห์ทำงานหาเงินมาอย่างยากลำบาก
เพื่อส่งให้ลูกไปเรียนในมหาวิทยาลัย
แต่กลับต้องมาถูกข่มขู่รีดไถ
เรื่องนี้พุทธอิสระได้รับการร้องเรียน
มาจากพ่อแม่ของเด็กนักศึกษา
ก็เลยนำเรื่องนี้มาแจ้งแก่บรรดาท่านอธิการ
บดีทุกมหาวิทยาลัยให้ช่วยตรวจสอบด่วนด้วยนะฮะ ค่ะ
เรื่องนี้ก็ต้องรอดูว่าทางฝั่งผู้ชุมนุม
เขาจะมีการออกมาชี้แจงอะไรยังไง
หรือว่าโต้กลับอดีตพระพุทธอิสระอย่างไรบ้างนะครับ
อีกหนึ่งประเด็นที่เป็นประเด็นงอกออกมา
จากการชุมนุมของคณะราษฎรหกสามเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คือบรรดาเหล่าแกนนำเนี่ยเขาทยอยถูกจับกลุ่มตัวกันใช่ไหมคะ

ตอนที่เขาไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณทรายเจริญปุระค่ะ ครับ
เอาอาหารที่แต่ละคนชอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ้งหรือว่าเพนกวิน
เนี่ยเอาไก่เอาอะไรไปให้เนี่ยนะฮะ เอากุ้งอะไรเงี้ยไปให้ที่โรงพยาบาลพระรามเก้าภาพเหล่านั้นเนี่ย
การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของสภาพผู้แทนราษฎรบอกว่าจะมีการหยิบ
กรณีที่มีการอนุญาตให้ผู้ต้องขัง
เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระรามเก้า

สัดส่วนหรือคนที่ถือหุ้นเนี่ยเป็นตระกูลไหนอย่างไร

ถ้าใครไปดูประวัติของโรงพยาบาลอะไรเนี่ยนะฮะ
เห็นบอกว่ามีตระกูลที่อยู่ต่างประเทศด้วย

แกนนำที่เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล
โอ้โหอยู่ดีกินดีได้รับการรักษาดี
และแก่นำคนอื่นล่ะอยู่ในโรงพยาบาลราชธรรมเนี่ย
เออทำไมไม่มองบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ

คุณศิราบอกว่าการอนุญาตให้เข้าเยี่ยมเนี่ย
ลักษณะนี้เหมือนการจัดปาร์ตี้หรือเปล่า

ก็จะเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมคณะกรรมธิการในวันนี้
เพื่อขอมติเชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ยุติธรรมคุณสมศักดิ์เทศสุธิน
เข้ามาชี้แจงว่ามีกฎระเบียบอะไรรองรับ
ที่กลายเป็นภาพนี้ปรากฏออกมา
และการนำกลุ่มผู้ชุมนุมได้รับอภิษฎเหล่านี้ได้อย่างไร
ถือเป็นการสร้างความเหลื่อมล้ำต่อผู้ต้องขังรายอื่นหรือไม่นะคะ
คุณศิระยังตั้งคำถามด้วยว่ากรณีนี้มีการออกค่าใช้จ่ายเองหรือเปล่า
คุณมาอยู่โรงพยาบาลพระรามเก้าโรงพยาบาลเอกชน
หรือมีคนออกค่าใช้จ่ายให้กับผู้ต้องขังเหล่านี้
ถ้าเกิดว่าไปดูจากบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นของโรงพยาบาลแล้วนั้น
พบว่ามีตระกูลดังตระกูลหนึ่งถือหุ้นใหญ่
ขอให้ประชาชนไปร่วมกันตรวจสอบนะฮะ
คุณศิระนี่ก็เป็นประเด็นสำหรับวันนี้อีกเหมือนกัน
เพราะว่ามีประเด็นลือหึงเลยว่า
คุณศิระโดนมติภักดิ์พลังประชารัฐ
เบรกในการห้ามไปออกรายการดีเบตต่าง
รายการที่จะให้ประชาชนได้รับฟังแนวความคิดและข้อเสนอของแต่ละกลุ่ม
อันนี้เป็นข่าวลือออกมาว่าคุณศิระโดนเบรกจากทางพักแล้ว
จะไปออกรายการไหนบ้างนะฮะ
แล้วก็คุณศิระเมื่อเช้าให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ครับ
เรื่องของกรณีที่ประธานรัฐสภาคุณชวนหลีกภัย
เตรียมจะทาบทามสี่อดีตนายกรัฐมนตรี
คุณอานันต์คุณอภิษฎพลเอกชาวลิตแล้วก็คุณสมชายวงสวัสดิ์เนี่ย
คุณศิระบอกว่าไม่เห็นด้วยเลยนะฮะ
เพราะว่ากรณีทั้งสี่ท่านเป็นประเด็นอยู่
อย่างคุณสมชายก็รู้ว่าฝักฝ่ายฝ่ายใด
แล้วก็คุณอานันต์ก็เคยบอกให้คุณประยุทธ์ลาออก
หรือว่าท่านอยากเป็นนายกส้มหล่นอันนี้คือปะจากปากของคุณศิระนะฮะ
แล้วก็ต้องดูว่าเด็กเขาต้องการอะไรให้พูดคุยเรื่องของอนาคต
ไม่ใช่จะหยิบยกเรื่องอดีตมาพูด
แล้วคุณศิราบอกว่าอยากให้พวกเขาเองก็ได้เป็นตัวแทน
ในการที่จะเลือกผู้ที่จะเข้ามาเป็นกรรมการสมารณชันด้วย
ไม่ใช่แค่คุณชวนหลีกภัยเลือกเอง
อันนี้เป็นประเด็นที่คุณศิระให้สัมภาษณ์เมื่อเช้า